ดูเรื่องของการปรับปรามยาเสพติดกันหน่อยนะคะ

เจ้าหน้าที่เขาตั้งด่านนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองค่ะ
ตั้งด่านขึ้นมาหลังจากนั้นมีรถกระบะคันหนึ่งขับฝ่าด่านไปเลย

หลังจากนั้นรถคันนี้ขับหนีไปไกลสิบกิโลเมตร
เจ้าหน้าที่ตามไปค่ะไปเจอจอดอยู่ในสวน

ตรวจค้นในรถพบใบกระท่อม สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัมอยู่ในรถ
สวนยางพาราแบบนี้เจ้าหน้าที่ไปถึงคนขับหายไปแล้วนะ

พอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นนี่แหละค่ะ
เจอตั้งสี่ร้อยห้าสิบกิโลกรัมนะคะสำหรับใบกระท่อมนะคะ
คาดว่าน่าจะลักลอบเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนำโดยนายทวีรัฐสองสีทอง
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองตำบลเขาแดงอำเภอสบาย้อยจังหวัดสงขลานะคะ
นำกำลังชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน บ้านสวนชาม
ไปตรวจยึดรถกระบะยี่ห้ออีซูซูสีดำคันนี้ที่สวนยางพารา
หลังจากที่รถคันนี้ขับฝ่าด่านตรวจบนถนนสายสวนชามสบาย้อย
นำกำลังไปพร้อมอาวุธขับรถไล่ติดตามเป็นระยะทางประมาณสิบกิโลเมตร
จนมาพบรถคันนี้จอดติดลมอยู่ในสวนยางพารา
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจนะคะด้วยความระมัดระวัง
เพราะว่าพื้นที่อำเภอสบาย้อย อยู่ในพื้นที่สีแดงของจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย
เกรงว่าคนร้ายจะลอบทำร้ายเจ้าหน้าที่นะคะ
จากการตรวจสอบในรถกระบะพบ
กระสอบบรรจุใบกระท่อมอยู่ด้านท้ายกระบะรถ สิบสี่ กระสอบน้ำหนักรวม สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม
ยึดไว้เป็นหลักฐานแต่ว่าไม่พบผู้ต้องหาก็คือคนขับรถ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่เชื่อว่าผู้ต้องหาลักลอบขนใบกระท่อมเหล่านี้
เข้ามาทางชายแดนก็คือภาคใต้
เพื่อนำไปส่งให้กับกลุ่มเครือข่ายค้าใบกระท่อมในพื้นที่สงขลานะคะ
ก่อนจะนำไปขายต่อให้กับกลุ่มวัยรุ่นที่นิยมเอาไปต้มทำเป็นยาเสพติด

หลังจากเจ้าหน้าที่ประสานไปทางเจ้าหน้าที่ขนส่งให้ตรวจสอบหาเจ้าของรถคันที่ก่อเหตุ
เพื่อเรียกตัวมาสอบสวนว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่
ตอนนี้กำลังดูอยู่นะคะว่าใครเป็นเจ้าของรถคันนี้
ถ้าทราบแล้วหลังจากนี้ก็จะมีการขยายผลจับผู้ต้องหารายนี้ต่อไปค่ะ